เดี๋ยวนี้กล้องหน้ารถกล้องหลังรถช่วยได้เยอะครับ

รวมทั้งกล้องตามแยกตามจุดต่างด้วยนะครับ
อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่รัชบุรีครับ
เป็นสี่แยกแยกหนึ่งก็ไม่ใช่ถนนสายหลัก

ที่จะข้ามแยกแล้วก็เป็นเส้นทางเลี่ยงผ่านไปได้เนี่ย

ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่าแยกผีสิง
เกิดอุบัติเหตุบ่อยมีคนเจ็บคนตายบ่อย

จะไปกาญจนบุรีต้องผ่านจุดนี้
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

รถบรรทุกพ่วงสิบล้อกับรถตู้

คือถ้าจะถามว่าตรงไหนเป็นเป็นเส้นหลักของตรงจุดนี้เนี่ย
หลักก็จะเป็นฝั่งที่มาจากทางตรงนะฮะ
ก็ไม่ได้มีใครหยุดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ที่เดินทางมากับรถตู้
คันที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

ยับเลยนะครับเสียชีวิตไปห้าคนมีบาดเจ็บอีกห้าคนคันนี้มาสิบคนนะครับ
ส่วนรถบรรทุกหลังจากชนกันแล้วก็ไปคว่ำพลิกตะแคงอยู่แบบนี้คนขับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
รถตู้คันนี้ความจริงแล้วมากันสามคันมาจากกรุงเทพนะฮะ
จะเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษที่จังหวัดกาญจนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่ถนนสายลูกแก่ห้วยกระบอกในพื้นที่ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คันแรกเนี่ยผ่านไปแล้วอีกคันนึงเนี่ยเป็นคันสุดท้ายเลยนะครับ
ข้ามมาแล้วก็ไม่เห็นว่ามีรถบรรทุกมาก็เลยพุ่งชนอย่างจังนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนนะครับจะเดินทางไป ตำบลสนามแย้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยกอันตรายครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยมีคนเจ็บคนตายบ่อย
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าจุดผีสิงแยกห้วยแรงนะฮะ
คาดว่าคนขับรถตู้ก็ไม่ชำนาญเส้นทาง พอจะข้ามก็ไม่ทันคาดคิดว่าจะมีรถ สวนทางมาแบบนี้นะครับ
ก็เลยเกิดเหตุขึ้น ผู้ที่เดินทางมากับรถตามรายงานเนี่ยบอกว่า
ผู้เสียชีวิตก็เป็นผู้ที่พาครอบครัวกับญาติมารถตู้สามคันแต่ว่าเขาก็มาคันสุดท้ายกับครอบครัวของเขานะครับ
เป็น รองสารวัตรปราบปรามอยู่สนสามเสน นะฮะ ก็ระวังนะครับใกล้ปีใหม่แล้ว
การเดินทางจะเยอะกว่านี้นะครับก็ต้องระวังกันมากขึ้น